เพราะว่าตอนนี้ก็มีข้อมูลออกมาจากคุณฮิปโป
คุณฮิปโปบอกว่าพยายามที่จะโทรศัพท์ติดต่อหาคุณกระติก
คือคำถามของเพื่อนคุณแตงโมหลายคน
ก็อยากให้คุณกติกออกมาพูดความจริงออกมาพูดนู่นพูดนี่ออกมาอะไรก็ได้นะฮะ
แต่ปรากฏว่าติดต่อแทบไม่ได้แล้วตอนนี้
แล้วก็ มีการ ติดต่อคุณนุชคุณนุชซึ่งเป็นช่างแต่งหน้าของคุณ แตงโม แต่ น้องผู้หญิง คนหนึ่ง ที่ได้ยินนะแล้ว เหมือนคน
แล้วก็เป็นคนที่รู้จักกับคุณกระติก
คุณผู้ชมจำได้ไหมฮะคลิปที่เกิดขึ้นที่อู่จอดเรือในคืนวันเกิดเหตุ
จะเห็นว่าคุณนุษย์ก็เดินทางไปที่อู่จอดเรือด้วยนะครับ
ทีนี้คุณฮิโปบอกว่ากระติกโทรศัพท์ไปหานุษย์ช่างแต่งหน้าประจำตัวแตงโม
และระบายความในใจว่ากระติกนั้นเครียดมากตอนนี้
ประโยคที่น่าตกใจอยู่หนึ่งประโยคก็คืออยากตาย
คุณผู้ชมฟังให้ดีนะคุณฮิปโปเปิดเผยออกมาแบบนี้
ว่ากระติกโทรหานุษย์ช่างแต่งหน้าประจำตัวคุณแตงโม
และระบายความในใจว่าเครียดและอยากตายนะครับ
ซึ่งคุณนุษย์เองก็ตอบกลับไปสั้นว่าเห็นใจนะ
แต่ถ้าพี่กระติกทำเรื่องแบบที่ทุกคนคิดจริงเนี่ย
หนูว่าพี่กติกก็ควรจะออกมาพูดหรือว่าควรจะออกมาให้สังคมเขารับทราบกัน
ฟังเสียงคุณฮิปโปเล่ากรณีของที่ว่าคุณกระติกนั้นอยากตายหน่อย
นะฮะ หนูก็ลำบากใจแต่อยากให้พี่ใจเย็นๆมัน
ก็พี่หนู พี่โมก็พี่หนู พี่ๆเพื่อนพี่โมก็พี่หนู หนูลำบากใจหนูอึดอัดมากเลยนะ แต่ถ้าพี่กติกอะ เป็นคนทำเรื่องเนี้ยจริงๆ
และเป็นอย่างที่ที่ถูกที่แบบที่ทุกคนคิดอะพี่กติกรู้ไหมพี่กติกคือคนที่ที่มากเป็นคน
เลี่ยมาก พี่เป็นคนที่เลี่ยมาก เลี่ยจริง เงียบ เงียบไม่พูด แล้วกติกทำไงคะ
นี่แหละครับคุณแจ๊กกะรีนบอกกบันเทิงของเรา
โทรไปหาคุณฮิปโปนะคุณฮิปโปก็ตอบให้ฟังแบบนี้นะครับ
คือคุณแจ๊กกะรีนก็ถามอีกว่าตอนนี้คุณกระติกอยู่กับใครอย่างไรบ้างนะครับ
ก็ได้ข้อมูลออกมาว่าตอนนี้คุณกติกอยู่บ้านของตัวเธอเองกับลูกสาว
ปัจจุบันไม่ได้ให้ลูกสาวไปเรียนแล้วอันนี้เราก็รู้ข่าวกันมาอยู่นะฮะ
เพราะว่าเข้าเรียนออนไลน์กันอยู่แล้วก็กลัวนะว่าจะถูกโจมตี
แล้วก็ได้ข้อมูลมาว่าคุณกติกไม่มีญาติอยู่ในพื้นที่กรุงเทพ
โดยก่อนหน้านี้จะพาลูกสาวไปฝากเลี้ยงไว้ที่บ้านของคุณแตงโม
ซึ่งก็จะมีพี่เลี้ยงอยู่ด้วยนะฮะที่อาศัยอยู่กับคุณเบิร์ตด้วย
แต่ปัจจุบันนี้คุณแม่คุณแตงโมเข้าไปอาศัยอยู่ที่บ้านหลังนั้นแล้ว
คุณกติกก็เลยไม่สามารถอยู่บ้านหลังนั้นได้นะครับ
นอกจากนี้นะฮะยังมีข้อมูลบอกว่าลูกสาวของคุณกระติก
หรือว่าในฐานะที่คุณแตงโมเขารักมากเหมือนลูกบุญธรรมนะ
ยังไม่รู้นะว่ามีแตงโมเสียชีวิตแล้ว
เพราะว่าน้องอิสเตอร์ยังเรียกมีโมมีโมอยู่เลยยังถามหา
อยู่เป็นระยะอยู่เลยนะครับ
คุณฮิปโปยังเปิดเผยถึงสภาพจิตใจของเพื่อนคนอื่นนะครับ
บอกว่าเพื่อนหลายคนตอนนี้สภาพจิตใจเริ่มดีขึ้น
แล้วก็ยอมรับกับความเป็นจริง
แล้วก็เตรียมตัวที่จะร่วมงานระลึกถึงคุณแตงโมนะครับ
เราพูดคุยกับพี่ชายคนละพ่อของคุณแตงโมนะครับ
ก็คือพี่ยศคุณดายศเดชจบนะฮะ
พี่ยศให้ข้อมูลกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเรา
บอกว่าหลังจากเหตุการณ์ที่คุณกติกเข้ามากราบขอขมาแม่
ก็ตั้งแต่วันที่หนึ่งมีนาคมนะสามวันแล้วนะครับ
ไม่ได้รับการติดต่อจากกระติกอีกเลย
และทันทีที่รู้ข่าวว่าคุณกติกบอกว่าเครียดอยากตายนั้น
คือตัวพี่ยศเองก็บอกว่าก็รู้สึกตกใจนะ
หากคุณกระติกฟังอยู่นี่พี่ยศฝากถึงเลย
หากกระติกฟังอยู่ต้องมีสติดี
ขอให้มีสติขอให้คิดถึงลูกสาว
ลูกสาวของกติกเองที่กติกต้องรัก
และเป็นลูกสาวที่แตงโมรักด้วย
ขอให้ห่วงใยห่วงใยลูก
ส่วนทางออกของเรื่องนี้ก็คือการพูดความจริง

เอาความจริงทั้งหมดเนี่ยมาเปิดเผยดีกว่าไหมครับใช่ไหมมันจะมีประโยชน์กับ
ทุกฝ่ายมากกว่ากับตัวทั้งตัวน้องกติกเองนะครับทั้งตัว ทั้งตำรวจทั้งตัวครอบครัว
ที่ทุกคนนะครับ น่าจะเป็นประโยชน์กับน้องมากกว่านะครับ น้องต้องดูในหลายด้านนะครับ ว่าอะไรเหมาะสม อะไรไม่เหมาะสม เราโตแล้วอะครับ เราก็ต้องรู้อ่า และยิ่งเขามีลูกด้วยอ่า การฆ่าตัวตายเนี่ย ผมว่ามันไม่น่าสมควรนะครับไม่ไม่น่าจะพูดขึ้นมาด้วยซ้ำไป ครับ เออนะครับ
คุณผู้ชมฮะแล้วก็แน่นอนด้วยความเป็นห่วงส่วนหนึ่ง
แหละนะครับทีมข่าวของเราพยายามติดต่อไปหาคุณกระติก
เพื่อที่จะเปิดโอกาสเปิดพื้นที่ให้คุณกติกได้พูดอะไร

ปรากฏว่าทีมข่าวทั้งไลน์ทั้งส่งข้อความไปในช่องทางต่าง

ปรากฏว่าติดต่อไม่ได้จริง
พื่อนของคุณแตงโมคนอื่น
ก็ยังไม่สามารถติดต่อกระติกได้เช่นเดียวกันนะครับ
คุณผู้ชมฮะมันเป็นเหตุการณ์เพิ่มเติมมาอีกนะฮะ อืม